เราไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่พายุ
เคลื่อนตัวเข้ามานะคะว่าแต่ละจังหวัด

แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือกันไปยังไงบ้าง
ไปดูที่จังหวัดสุราธานีกันก่อนค่ะ

คุณผู้ชมที่บริเวณสะพานศรีสุราชอำเภอเมือง
ฝนตกต่อเนื่องเลยนะคะลมแรงค่ะ
มีต้นมะขามขนาดใหญ่บนถนนดอนศักดิ์ขนอมกิโลเมตรที่เจ็ด
ตำบลดอนศักดิ์อำเภอดอนศักดิ์
ล้มโค้นลงมาขวางถนน
ทำให้รถสองเส้นทางไม่สามารถสัญจรไปมาได้
สั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์เส้นทางแล้วนะคะ
ส่วนที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขณะนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่อง
ซึ่งก็ตกติดต่อตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่
มีฝนตกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีเมฆดำปกคลุมทั่วทุกพื้นที่ของอำเภอ
สลับกับมีลมกระโชกแรงเป็นระยะ มีบ้านเรือนประชาชนถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับใส่หลังคาบ้าน
จนพังเสียหายไปหนึ่งหลังนะครับอยู่ในพื้นที่หมู่สองของตำบลบางรูป
ล่าสุดนายนพดลกิรติกรพิสุทธิ์นายอำเภอทุ่งใหญ่สั่งให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุปาบึก
มีรายงานว่าพายุลูกนี้จะพัดผ่านพื้นที่ตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่ในคืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ซึ่งจะมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยนะครับก็ขอให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมในทุกด้าน
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงที ส่วนที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เมื่อช่วงเวลาทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ เทศบาลเมืองทุ่งสงประกาศให้ชาวบ้านที่อยู่ในเขตเทศบาล
ยกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเอาไว้บนที่สูงเพราะว่ามีกระแสน้ำไหลลงมาจากเขาอะนะคะ
แล้วก็ไหลท่วมพื้นที่ตำบลนาหลวงเสนคาดว่าจะเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงคืนนี้
ส่วนระดับน้ำในลำคลองอำเภอทุ่งสงศ์กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
กระแสไฟฟ้าตอนนี้ยังใช้ได้ตามปกติค่ะ
ที่อำเภอทุ่งสงศ์ฝนตกหนักต่อเนื่องคือฝนตกต่อเนื่องมาสองวันแล้วนะคะ